เรื่องราวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนี้โอ้โหเป็นระดับตำนานเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกเมืองลับแล
เมืองลับแลอิตรดุษ
อุตรดิตถ์แห่ถูกแล้ว
ถูกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูครับตำนานเมืองลับแลที่นั่น
ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมีอะไรน่าสนใจที่อุตรดิตถ์

ตลอดเที่ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ดินแดนตำนานที่มีเรื่องราวเล่าขานกันมายาวนานนาน
กับเมืองลับแหล่จังหวัดอิตารดุษเฮ้ยอุตรดิษฐ์เฮ้ยถูกแล้ว
เมืองที่เต็มไปด้วยร่องรอยประวัติศาสตร์
และวัฒนธรรมที่รอนักเดินทางมาร่วมพิสูจน์ความเชื่อ
และสัมผัสกับความงามของธรรมชาติ
อดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ไปชมพร้อมกันเลย
ที่แรกที่เราต้องมาปักหมุดเช็คอินกันก่อนเลยก็ต้องนี่เลยครับ
พิพิธภัณฑ์เมืองลับแล
เหมือนหลุดกลับเข้าไปสู่อดีตเลยนะครับเนี่ย
ที่นี่เนี่ยเขาจำลองการใช้ชีวิตของชาวลับแลไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนแล้วล่ะครับ
รวบรวมไว้ในบ้านโบราณสไตล์ลับแลแบบนี้

มาถึงเมืองวัฒนธรรมแล้วเราก็ต้องไปชมสถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัย
ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยัง
แค่ลืมตาคุณก็จะได้พบกับเจดีพระบรมธาตุสีทองตั้งตรงานตะกานตา

อันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาบรรจุภายในถ้ำใต้เจดีแห่งนี้ล่ะครับ
และที่สุดท้ายไปคลายร้อนกันที่น้ำตกแม่พูน
แหล่งท่องเที่ยวที่เกิดจากการเทปูน

เพราะน้ำตกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้น่ะ
ได้รับการสร้างสรรค์มาเป็นทานน้ำโดยการเทปูน
เพื่อทำให้น้ำไหลลงมาเป็นชั้นจากภูเขาสูง
เป็นความลงตัวระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์จริงนะครับเนี่ย
แถมยังแวดล้อมไปด้วยป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์

ใครอยากมาพักผ่อนหย่อนตัวลงน้ำ
ก็มากันได้ที่เมืองลับแหล่จังหวัดอิตารดุษ
เฮ้ยแหมล้อเล่นนะจ๊ะน้องจ๋า
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลอดเที่ยวอำเภอลับแหล่จังหวัดอุตรดิตถ์
เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่รอการค้นหา
ครั้งหน้าตลอดเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความอันซีน
และสถานที่สวยเด็ดที่ไหนอีก